ระหว่างที่กำลังหาอะไรรับประทานที่จังหวัดเชียงใหม่มองไปมองมาไปเจอวาฟเฟิล

เอากาแฟมาแก้วหนึ่งเดี๋ยวพี่ต้นจะซื้อวัฟเฟิลให้พี่ปุ้ยกินกับกาแฟ

หน้าตาประหลาดไม่เหมือนกับที่เราเคยกินที่มันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเป็นคล้ายๆขนมรังผึ้ง
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมีความกลมตรงฐานชัดเจน และตรงหัวเนี่ยมีความมนมากเลย ครับ
หลายต่อหลายคนบอกตกใจมากตกใจมากเพราะว่าวาฟเฟิลรูปร่างหน้าตาประหลาดเหลือหลาย
เฟิลราดช็อกโกแลตแปะทองห่อผ้า

ทีข้าวหน้าหมีขายข้าวหน้าต่าง
แต่ว่ารอบที่ผ่านมามาเจอสถานการณ์โควิดต้องปิดร้านครับ
แต่ปิดร้านชีวิตมันต้องเดินต่อไปจะทำไง
ไม่รู้ทำยังไงหันมาหันไปขายขนมปังขายวอฟเฟิลดีกว่า
ขายวอฟเฟิลธรรมดาโลกไม่จำฮะเลยไปสั่งแม่พิมพ์แบบใหม่
เป็นวอฟเฟิลประหลัดขิก เฮ้ยขายดี วันหนึ่งเกือบร้อยอันนะฮะอืม เออ
วันหนึ่งขายดิบขายดีเกือบร้อยอัน เขาทำพิมพ์มาเองเหรอคะ?
ไปสั่งที่พิมพ์มาแบบนี้เลย นี่แหละเอ้ย มันเหมือนว่ะมันเหมือนว่ะ
เหมือนเป๊ะเลยแบบนี้เลยขายดิบขายดีเหลือหลายจริงนะครับ
วอฟเฟิลประหลัดขิกราคา เจ็ดสิบเก้า บาทถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท
เริ่มขายมาประหลัดขิกอันแรกวอฟเฟิลอันแรกเนี่ยหนึ่งตุลาคม
จากนั้นมาแต่ละวันหลักเกือบร้อยอันเกือบร้อยประหลัดต่อวัน
ทำไมในเฟซบุ๊คคุณผู้ชมแฟนเพจเราเนี่ย
ที่เป็นผู้หญิงมาหัวเราะมาขำอะไรก็ไม่รู้ ขำขำอะไรกันครับ
ทำไมฮะ ไม่เคยกินนะสิ ผมก็ไม่เคยกิน เออ ผมดูอยู่นะ
เราก็ไม่เคยเห็นกรุงเทพมหานครมีหรือเปล่า
เคยมีเหมือนกันแต่ตอนนี้เขาดังที่นู่น
ดังที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะขายดิบขายดีและพรีออเดอร์เนี่ย
มากมายก่ายกองเหลือเกินแต่ต้นทางไม่ใช่บ้านเรา
ต่างประเทศ ญี่ปุ่นเขาก็มีขายไต้หวันเขาก็มี ที่ไหนคะ
แต่ญี่ปุ่นนี้เขามีพิธีเลยนะแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีพิธีแห่
แห่ประหลัดขีกกลับบ้านเขาไม่รู้เรียกว่าอะไรอะแล้วก็ทำขนมแบบขนมปังขายเป็นรูปทรงที่เขาแห่กัน อืม
ต้หวันมีญี่ปุ่นมาแถวตลาด อินดี้ตลาดอินดี้เนี่ยย่านดาวคะนอง
เคยเอาอินที่กรุงเทพเหรอใช่
เคยมีมาแล้วเหมือนกันและเคยมีมาแล้วเมื่อสักปีปีสองปีที่แล้วมั้งฮะ
รอบที่แล้วมีเนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ถูกใจสิ่งนี้ ครับ
อาจารยิ่งศักดิ์ออกมาด่าเลยว่ามันเป็นขนมที่ดูแล้วมันไม่เหมาะสมกับสังคมไทย
แต่ว่าเอาล่ะชีวิตเขาก็ต้องเดินต่อไปนะ
รอบนี้ขายดิบขายดีที่จังหวัดเชียงใหม่ยังไม่มีดราม่าเกิดขึ้นนะฮะ เออ ค่ะ
พี่ต้นเอาว่าเดี๋ยวผมสั่งให้ มีแบบทรงธรรมดาไหม ใจคอไม่ดีเลยเห็นอย่างนี้เออ